ไปดูที่เรื่องของน้ำท่วมกันหน่อยนะคะที่สกลนครค่ะสำหรับเหตุน้ำท่วมนี้นะคะ
ขยายวงกว้างในพื้นที่ สิบสาม อำเภอด้วยกันนะคะแต่ว่าในพื้นที่เทศบาลเมืองสกลนครตอนนี้
ข่าวดีก็คือน้ำในรถลดลงเรื่อยนะคะตอนนี้บรรยากาศเป็นอย่างไร
ชาวบ้านเขาทำอะไรกันอยู่นะคะติดตามล่าสุดเลยค่ะ
จากคุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากจังหวัดสกลนครนะคะเชิญค่ะ
นี่คือสภาพน้ำท่วมในเช้านี้นะครับในตัวเมืองสกลนคร
ซึ่งตรงนี้ก็ถือได้ว่าเป็นใจกลางเมืองย่านเศรษฐกิจสำคัญเหมือนกันนะครับ
ตรงนี้คือถนนรัฐพัฒนาวันแรกนะครับที่น้ำท่วมโอ้โห
น้ำท่วมสูงมากมากนะครับตอนนี้น้ำเริ่มลดลงมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ
ชาวบ้านก็เริ่มใจชื้นนะครับเดินทางเข้าไปในบ้าน
มีรายงานว่าเมื่อคืนนี้จุดบริเวณนี้ก็การไฟฟ้าได้ปล่อยกระแสไฟฟ้า
ให้ประชาชนได้เริ่มใช้แล้วนะครับเพื่อที่จะให้ใช้ชีวิตสะดวกขึ้นในยามค่ำคืนนั่นเองนะครับ
ในตัวเมืองประชาชนเริ่มใจชื้นขึ้นมาแต่ว่ารอบนอกครับสิบสามอำเภอรวมถึง
โดยเฉพาะบริเวณรอบหนองหานซึ่งเป็นหนองน้ำธรรมชาติขนาดใหญ่
ประชาชนยังวิกฤตอยู่นะครับหลายหลายหมู่บ้านหลายหลายตำบลยังคงน้ำท่วมหนักนะครับ
ท่ามกลางการช่วยเหลือจากหน่วยงานทุกหน่วยงานครับ
โดยเมื่อวานนี้นะครับ พลเอกเฉลิมชัยสิทธิสารผู้บัญชาการทหารบกพลโทวิชัยแชร์จอหอแม่ทัพภาคที่สองนะครับ
คงเหลือแต่ในชุมชนหนองสนมซึ่งเป็นจุดที่ต่ำนะครับ
แล้วก็จุดที่ติดกับหนองหานระดับน้ำที่ติดกับหนองหานเนี่ย
ยังคงสูงกว่าหนึ่งเมตรนะครับรถไม่สามารถผ่านไปได้
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เรือท้องแบนสัญจรไปมาเพื่อส่งข้าวแล้วก็อาหารแห้งนะครับ
ให้กับประชาชนที่ประสบภัยขณะเดียวกันในแหล่งน้ำขนาดใหญ่อย่างเช่น
เขื่อนน้ำอูลปริมาณกักเก็บน้ำปกตินั้นจะอยู่ที่ห้าร้อยยี่สิบล้านลูกบาทเมตร
ขณะนี้มีน้ำหกร้อยสี่สิบล้านลูกบาทเมตรหรือว่าคิดเป็นประมาณร้อยละหนึ่งร้อยยี่สิบ
ก็ต้องระบายน้ำลงมาเลยนะครับ รวมถึงเขื่อนน้ำพุงปัจจุบันก็มีน้ำคิดเป็นร้อยละร้อยครับ
ทำให้จะต้องระบายน้ำลงมาที่หนองหานเหมือนกันส่วนน้องหานครับ
มีพื้นที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน ไร่ระดับเก็บกับน้ำปัจจุบันปกตินะครับก็คือ สองร้อยหกสิบหก ล้านลูกบาศก์เมตร
แต่ว่าขณะนี้มีน้ำกว่า สี่ร้อย ล้านลูกบาทเมตรเลยนะครับ คิดเป็นหนึ่งร้อย ร้อยละหนึ่งร้อยห้าสิบสี่
ก็ถือว่าเป็นน้ำที่มากเป็นประวัติศาสตร์ของหนองหานเลยนะครับซึ่งปริมาณน้ำมากเช่นนี้ทำให้ไหลบ่าเข้าท่วมเรือกสวนไร่นา
แล้วก็บ้านเรือนประชาชนที่อยู่รอบหนองหานเป็นบริเวณกว้างโดยพื้นที่รอบหนองหานก็ประกอบด้วยอำเภอเมืองสกลนครนี่แหละครับ
รวมถึงอำเภอพลนาแก้วอำเภอกุศุมาแล้วก็อำเภอโคกศรีสุพรรณนะครับ
นอกจากนี้นะครับผมยังได้ไปสำรวจอ่างเก็บน้ำห้วยสายขมิ้นตำบลขมิ้นอำเภอเมืองสกลนคร
ภาพก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับตรงประตูระบายน้ำพังลงมาครับทำให้ทำนบบินของเขื่อนเนี่ยพังทลายลงไปด้วยสองจุด
เก็บน้ำห้วยสายขมิ้นเนี่ยนะครับสามารถเก็บกักน้ำได้สูงสุด สองจุดหกหก ล้านลูกบาศก์เมตร
ในวันศุกร์ที่ยี่สิบแปดที่ผ่านมาน้ำเต็มนะครับ
มีรายงานว่าปริมาณน้ำในอ่างมีมากกว่าสามล้านลูกบาทเมตรเลยทีเดียว
หรือว่าร้อยละหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดของความจุอ่าง
แน่นอนว่าเกินความจุนะครับไหลล้นสปินเวย์ยังไม่พอ
ทำให้น้ำไหลล้นทำนบดินด้วยเพราะว่าชาวบ้านบอกแบบนี้นะครับ
ออกมาดูในช่วงเช้าเนี่ยน้ำมันไหลล้นออกมา
แต่ช่วงสายประตูระบายน้ำพังครับ
ก็เลยพาเขื่อนดินเนี่ยพูดง่ายว่าพังไปด้วยครับ
ลึกประมาณสี่เมตรยาวยี่สิบเมตร
มวลน้ำทะลักลงสู่ด้านท้ายเขื่อนท่วมบ้านเรือประชาชน
ทั้งตำบลขมิ้นมีสิบสี่หมู่บ้านโดนท่วมหมดเลยนะครับตอนนั้น
รวมถึงตะบนข้างเคียงคือตะบนพังคว่างอีกหลายหลายหมู่บ้าน
ก่อนที่น้ำทั้งหมดนี้จะไหลลงไปเติมที่หนองหานนะครับ
ส่วนเช้านี้นะครับมีรายงานว่า
สนามบินสกลนครนะครับพร้อมที่จะเปิดให้บริการแล้วนะครับ
หลังจากปิดบริการมาตั้งแต่น้ำท่วมวันแรกก็คือวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ

ยังคงเป็นไปได้อย่างช้านะครับ
เพราะว่าน้ำจากน้องหานที่จะไหลลงลำน้ำก่ำ
ซึ่งเป็นลำน้ำสายเล็กนะครับ

ซึ่งจะสามารถติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำได้ที่จุดเดียวก็คือ
ประตูสุดท้ายก็คือประตูธนิตนรมิตร

เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะเร่งผลักดันน้ำท่ามกลางน้ำโขง
ก็มีรายงานว่ายังคงหนุนสูงอยู่นะครับ
นี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดในเช้าวันนี้ที่จังหวัดสกลนครครับ
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากเทศบาลนครสกลนครครับ